ขับขี่บนท้องถนนเตือนแล้วจริงๆนะคะจะรถกี่ล้อก็ตามเนี่ยเวลาคุณจะออกจากซอยเวลาคุณจะเปลี่ยนเลนคุณต้องมองหลายๆครั้งมองซ้ายมองขวาพอใกล้จะออกเอามองอีกสักทีนึงเพราะมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะมอเตอร์ไซคันนึงขี่มาไม่รู้ว่าอยากจะเปลี่ยนเลนหรืออยากจะอะไรแต่มันเร็วไปหน่อยค่ะมันกระทันหันเกินไปนิดนึงค่ะมันเลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบนี้อะลองดูนะคะ นี่เป็นภาพนี่นั่นคือ
ที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยค่ะไม่พ้นมันไม่ทันจริงเพราะว่าเลนขวาคือเลนทำความเร็วเขาก็จะวิ่งมากันเร็ว
โอ้โหจังหวะพี่มอเตอร์ไซค์เสื้อเหลืองเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนึงคุณผู้ชม นี่ค่ะแก คุณผู้ชม
เขาอยู่เลนซ้ายนะพี่เสื้อเหลืองอะแล้วเขาก็เนี่ยปาดมาแล้วเห็นไหมซ้ายสุดปาดมาขวาเออเกือบชนเบียดแต่คันนี้ ไม่ทันมันเร็วมากจริงๆแล้วเป็นจังหวะที่เขาหันมาเห็นรถพอดีเขาก็ทำ โอ้โห
ทันแล้วเหมือนกันเรื่องนี้เพจควายถูกเอามาโพสต์ลงเพจที่ชื่อว่าควายเอ้ยนะคะ

พี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก

รถทั้งคู่เลยก็ยับเยินอยู่เหมือนกัน
หลายคนบอกว่าพี่จะขี่รถแบบนี้ไม่ได้นะ
พี่จะปาดมาให้คนอื่นหลบแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ไม่ได้นะ
หลายคนก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์คงลักไก่แน่เลย
การปาดมาแบบนี้สงสัยตั้งใจจะกลับรถแบบลักไก่กลับรถ
แต่ไม่ยอมไปกลับในทางปกติที่มันอยู่อีกห้าร้อยเมตรข้างหน้า
บางคนถึงขั้นเป็นเดือดเป็นร้อนแทนต่อประเด็นประมาทร่วมเลยนะคะว่า
ถ้าเจอประมาทร่วมเดี๋ยวจะงัดให้เลย
ป้ายก็บอกอยู่ว่ากลับรถอีกห้าร้อยเมตรพี่จะรีบไปไหน
แต่เจออย่างนี้ก็กลับก็ไม่ทันเหมือนกันนะคะ
ถ้าถ้าเราเป็นคนที่เป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถกล้องนี้
ไม่ทัน ไม่ทันเหมือนกันนะคะมาแบบนี้ไม่รู้จะหลบยังไงเลย คือเอาง่ายๆคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามา
ก็คือถล่มพี่มอเตอร์ไซค์เสื้อเหลืองคนนี้นะคะ
แต่ที่เราเอาข่าวนี้มาออกคืออยากให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์
บางครั้งเราคิดว่าเออนิดเดียวแป๊บเดียวเออสะดวกดี

ใช่ค่ะบนท้องถนนก็มีคนใช้คนอื่นด้วยนะคะไม่ใช่มีท่านคนเดียวค่ะ